เราจะมาฟังเพลงที่เขามีชื่อว่ารักควรมีสองคน
เขาบอกว่าโอ้โหเด็ดจริงเดี๋ยวเราไปไล่เรียงดูกันทีละคลิปทีละคลิปฮะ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

ครับผม ฮะ ฮะ แปลไม่ออกเลยคราวนี้ ร้องกันสนั่นหวั่นไหว
นี่แหละครับติดหูติดปากกันไปแล้วรักควรมีสองคน
อริจินัลเป็นของพรจันทพร
ใครอะเจ้าของเพลงปูหนีบอีปีอีปีอีปี
แต่ว่าเจ้าของเพลงนี้นะฮะจริงแล้วเนี่ย
คนแต่งคือนิกเซเลอร์ปี้พี่แจ๊คธนพลคู่รักนักร้องลูกทุ่ง
มีนพีชยาก็มีเอสุปชัยผู้จัดการคนดัง
คุณนุ้ยสุจิลาคุณกรีนอัศดาพร คุณตุ๊กกี้มาในบทครูเพ็ญศรี
นี่ นี่คุณเอนี่อันนี้คุณเอก่อนเนี่ยฮะโอ้โหเล่นเป็นสองสองคนเลย นี่คุณเอใช่ไหม
นี่คุณนุ้ยสุจิลานะครับโอ้คุณนุ้ยสุจิลาเนี่ยนะฮะ
คุณนุ้ยแกเล่นใหญ่ตลอด ตอนนี้ดังมาก
กัปตันกิฟต์วิลาวันยังเอากับเขาด้วยแล้วก็คุณหน่องปลื้มจิตนะครับ
แล้วก็อีกหลายคนนะครับอ้าวแต่เขาบอกว่าคู่ไหนก็คู่ไหน
ไม่แจ่มเท่าคู่นี้ฮะ

นะใช่ไหมเออเห็นไหม

ได้ นะฮะ